สวัสดี ค่ะ สด ใหม่ สวัสดีครับข้าวใส่ไข่

ใหม่ปะล่ะหน้าใหม่มากคนนี้เห็นไหม ทำไมเนี่ย ไม่ผมมาทำ
ตื่นเต้นอะไรเป็นคดีความเหรอเราเดี๋ยวนี้

กรมควบคุมมลพิษนะครับวางแนวปฏิบัติฝุ่นพิษสี่ระดับนะครับ
หากค่าเกินหนึ่งร้อยเนี่ยประชุมกันนะฮะแล้วก็จะมอบนายกให้สั่งการด้วยนะครับ
วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ก็ระบุนะครับบอกว่าจากสภาพอุตุนิยมวิทยาที่อากาศในช่วงเช้านั้น
พื้นที่กรุงเทพรวมถึงปริมณฑลนะครับมีหมอกในตอนเช้า
อากาศนั้นลอยตัวได้ดีนะครับแต่ว่าลมเนี่ยพัดอ่อน
ฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานนะครับก็คือห้าสิบไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ก็ ยี่สิบสี่ พื้นที่นะคุณผู้ชมครับ โดยพื้นที่ริมถนนเกินค่ามาตรฐาน สิบหก สถานี
พื้นที่ทั่วไปนะครับเกินค่ามาตรฐานอยู่ที่ แปด สถานีครับ
ทั้งนี้จากมติคณะกรรมการควบคุมมลพิษ ก็หารือกันนะครับ
ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลได้มีการสรุปแนวทางในขั้นตอนปฏิบัตินะครับ
ทั้งหมดสี่ระดับด้วยกันความตามความรุนแรงของสถานการณ์ดังนี้นะครับ
ส่วนราชการทุกหน่วยนะครับจะปฏิบัติภารกิจตามอำนาจหน้าที่และกฎหมายที่มีอยู่ตามสภาวะปกติเลย อืม
หน่วยงานทุกหน่วยงานต้องดำเนินมาตรการต่างนะครับให้เข้มงวดมากขึ้น
โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร
และผู้ว่าราชการจังหวัดในแต่ละจังหวัดเป็นผู้บัญชาการ
โดยเมื่อค่าฝุ่นละอองคาดการณ์แล้วนะครับว่าจะสูงขึ้นอีก
ต้องยกมาเป็นระดับที่สามโดยคณะกรรมการควบคุมมลพิษ
จะจัดการประชุมเพื่อหามาตรการในการสนับสนุนข้อมูลทางวิชาการในการควบคุมแหล่งมลพิษนะครับ
จะมีการประชุมนะครับคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเป็นกรณีเร่งด่วนพิเศษ
โดยจะนำเสนอเพื่อกราบเรียนท่านนายกมนตรีนะครับเพื่อพิจารณาในการสั่งการอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ
ก็จะมีการจุดทูบเผากระดาษเงินกระดาษทองจำนวนมากโดยควันทูบนะครับ
จากการเผากระดาษเงินกระดาษทองด้วยเนี่ยนะฮะจะเป็นมลพิษทางอากาศสูงนะครับ
หมื่นนัด นั่นสิคะเอาช่วยกันเนาะทำไงอะมันยังไงเขาก็ต้องจุดไหมคะ นั่นไง
คือจริงแล้วสี่ระดับเนี่ย ทำได้จริงไหม ต้องดูก่อนนะครับ
ว่าจะช่วยได้ถึงวันนั้นไหมนะอีกประมาณอาทิตย์กว่า
เพราะตอนนี้มันเกินแล้วก็ยังไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น
ตอนนี้มันเหมือนประชาชนต้องดูแลตัวเอง ดูแลตัวเอง
เจ็ด เก้าสิบเอ็ดก็มีแล้วก็เกือบถึงร้อย นะครับ

กระดาษหนึ่งเรื่องอันนี้ขายดีหน้ากากขายดี
หน้ากากขายดีมาก แม่เดิน

คือต้องใส่นะคุณผู้ชมจริงแล้วคุณกำลังตายผ่อน
คนบอกนึกว่าเรื่องไกลตัวเนอะ

ได้หน้ากากอย่างดีมาเลยพี่ผัดเห็นไปถ่ายรายการ
ยังชมกันว่าอุ๊ยเขาเอาหน้ากากอย่างนี้มาใส่ถูกต้อง

ไม่ต้องใส่ ไม่ได้ช่วยก็ได้นะอะไรนะคุณแม่นะก็ลงไปที่ปอดเหมือนกัน เออนะเอ้า ใช่ค่ะเชิญรถเมย์ค่ะ
มาอีกหนึ่งเรื่องค่ะในเวลานี้คนไทยทั่วประเทศ
ก็อยากจะเดินทางไปกราบสรีระสังขารนะคะของหลวงพ่อคูณ
หรือพระเทพวิทยาคมที่ขอนแก่น
ตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าจะไปร่วมกันฟังพระอภิษฐรรมนะคะ
แล้วก็วางดอกไม้จันทร์เพื่อระลึกถึงหลวงพ่อคูณ
เป็นครั้งสุดท้ายนะคะหลังจากที่ท่านมรณภาพในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ก็จะมีวันที่ยี่สิบเก้านี้นะคะ
ทีนี้เราก็เลยรวบรวมเส้นทางวิธีการเดินทางค่ะ
เส้นทางจากกรุงเทพไปยังขอนแก่น
รวมถึงเส้นทางการเดินทางในจังหวัดขอนแก่นเองด้วยนะคะ
เพื่อไปอย่างสถานที่สำคัญสามจุดด้วยกัน

แล้วก็จุดที่จะจัดพิธีพระราชทานเพลิงสรีระสังขาร

โดยการเดินทางจากกรุงเทพไปยังขอนแก่น

ก็ไปยังสนามบินอนาชาติขอนแก่นทุกวัน
ราคาตั๋วต้องเช็คราคาวันต่อวัน

ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ถึง หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะก็เดินทางถึงขอนแก่นก็จะมีจุดจอดรถบัสคือบขสสามอันนั้นก็ไปได้เลย
ถ้าจะไปรถไฟก็ได้เช่นกันค่ะ
มีบริการในเส้นทางรถไฟจากกรุงเทพไปขอนแก่น
จากสถานีรถไฟหัวลำโพงทุกวัน

ราคาตัวก็ขึ้นอยู่กับชนิดของรถไฟ
ใช้เวลาเดินทางประมาณตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงเจ็ดชั่วโมงครึ่ง
ถึงแปดชั่วโมงประมาณนี้นะคะ
ทีนี้พอไปถึงขอนแก่นแล้วเนี่ยเราก็แนะนำถึงการเดินทาง
แล้วก็เส้นทางที่สามารถไปยังศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษ
มหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็พุทธมณฑลอีสาน
สถานที่ตั้งเมรุรอยชั่วคราวนะคะที่จะมีการจัดพิธีพระราชทานเพลิง
ทีนี้เส้นทางที่หนึ่งเนี่ยคือเส้นทางไปหอประชุมกาญจนา ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ก็จากสนามบินอนาชาติขอนแก่นนะคะคุณก็สามารถที่จะเดินทางไปยัง
ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษมขเนี่ยโดยใช้บริการรถแท็กซี่
หรือว่าจะเป็นเช่ารถขับหรือว่าจะใช้บริการรถบัสสายสีเขียวก็ได้เหมือนกันค่ะ
โดยมีข้อมูลว่าสนามบินขอนแก่นจะมีบริการรถแท็กซี่วันละห้าสิบคัน
รับจากสนามบินขอนแก่นมายังศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก
บริการคันละหนึ่งเที่ยวต่อวันอืมโดยรถทุกคันก็จะติดป้ายให้บริการฟรีนะคะ
อันนี้เห็นป้ายอยู่ก็ขึ้นได้เลยส่วนใครที่เดินทางด้วยรถบัสนะคะ
เมื่อมาถึงขอนแก่นที่จุดจอดบขศสามแล้วเนี่ยก็จะมีรถบริการรับส่งฟรีอีกเช่นกัน
จากบขศสามไปยังศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ก็ตั้งแต่เวลา แปด นาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา มีรถซิตี้บัสนะคะจำนวน สิบ คัน
โดยรถโดยสารประจำทางเมืองขอนแก่นเนี่ยมีก็คือรถสองแถว จำนวนหนึ่งเนี่ยนะคะ
แล้วก็รถตู้โดยสารจำนวนสองคันส่วนใครที่เดินทางมาโดยรถไฟบอมาถึงสถานีรถไฟจังหวัดขอนแก่น
ก็จะมีการให้บริการรถโดยสารประจำทางขอนแก่นก็คือรถสองแถวเนี่ยมีไปรับส่งมายังศูนย์ประชุมกาญจนาภิเษกฟรีสองรอบด้วยกัน
คือรอบเก้าโมงครึ่งถึงอีกรอบหนึ่งก็คือเวลาเที่ยงนั่นเองทีนี้ก็ไปกันได้เลยนะคะ
อารามหลวงภายในเกาะกลางน้ำด้านหลังพุทธมณฑลอีสานนะคะ
อันนี้ก็ไม่ใช่วัดหนองแวงที่อยู่ริมบึงแก่นนครนะคะเดี๋ยวหลายคนอาจจะไปผิด
เจ้าหน้าที่ก็จัดลานจอดรถเอาไว้สำหรับประชาชนก็จะมีศูนย์ฝึกตำรวจภูธรภาคสี่
วัดบ้านหนองกุง ตลาด หกสิบสอง บล็อก ตลาดศรีวิไล ลานจอดบ้านเมืองเอก
ลานจอดรถรอบนอกพุทธมณฑลอีสานนะคะเมื่อจอดรถแล้วเนี่ย
ก็จะมีบริการรถสองแถวเพื่อจะรับส่งประชาชนไปยังจุดที่จะต้อง
ไปวางดอกไม้กันด้วยนะคะ คือเรียกได้ว่าอำนวยความ
อำนวยความสะดวกเต็มที่เพียงแต่ว่าเราก็เดินทางไปจากกรุงเทพเนี่ย
ก็มีหลายเส้นทางก็เลือกกันได้ว่าจะไปในเส้นทางไหน
ไปถึงตรงนั้นมีรถบริการค่ะ หยุดแกะขนมกินได้ไหม หยุดได้ไหม?
หูเราก็จะฟังไปด้วย

สองแล้วเหรอ คุณแม่เพราะว่าวันยี่สิบเก้าก็
ใช่เพราะว่าตอนนี้เขาก็เริ่มแล้วตอน
พี่หนุ่มกินเดี๋ยวนี้ก็ให้รถบริการค่ะพี่หนุ่มกินเดี๋ยวนี้ก็ให้รถบริการค่ะ

พี่หนุ่มกินเดี๋ยวนี้ก็ให้รถบริการค่ะพี่หนุ่มกินเดี๋ยวนี้ก็ให้รถบริการค่ะ

ก็ถือโอกาสงานนี้ต้องไปใช่ไหม

โชว์ด้วย พี่หนุ่มเสื้อสวยจัง ต้องกอกนะ เออ
พี่หนุ่มใส่เสื้อตัวนี้เลย ไปเอาของใครมาคะ

หรือเปล่า เอ้า

ผ่านเหตุการณ์ในค่ำคืนเมื่อคืนมา
อย่างหนักหนาเนี่ยคุณจะทำยังไง
หมายความว่าทั้งคืนนะคะ

แล้วก็เสียงนำของแข็งมากรีดกับปูน

เขาบอกว่าสวดกรีดเนี่ยนะคะ

แต่กรีดเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะ

เมื่อตื่นขึ้นมาแล้วคุณก็พบกับว่า

แล้วเสียงเนี่ยเขาได้ยินทุกค่ำคืนนะคะ
เสียงสวดเนี่ยคล้ายในหนังเรื่องคนเล่นของนะคะ

ไม่ทราบว่าเขาทำพิธีอะไรนะคะ

เรื่องจริงงานจริงไม่ใช่หนัง

เขาออกจากห้องมาเขาดันเห็นภาพแบบนี้นะ

แต่ห้องทำไมประตูเป็นแบบ

อันนี้ตรงข้ามมั้งค่ะคือเขาออกมาจากห้อง
เขาแล้วคงเป็นชั้นเดียวกันอะไรอย่างนี้

ก็ช่วยกันบางทีอยู่อยู่อย่างเงี้ยอยู่

เรื่องขยะเรื่อง ที่จอดรถ ที่จอดรถ

แม่ไม่ใช่แบบถ้าเกิดกรีดกรีดอาจจะแบบมาแกล้งหรือแบบ

แต่นี่มีลงคาถาลงลงอัคระ อัคระด้วย
คงเครียดอะไรแหละคงหาทางออก เขาบอก
ตรงข้ามเขา

คือเรียกว่าช่วยดูแลซึ่งกันและกัน

เปิดมาเจอห้องตรงข้ามเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้
ทุกค่ำคืนจะได้ยินเสียงคนมาสวดคาถาแบบในหนัง

อ๋อเหรอทำไมฮะหนา เมื่อกี้โอ้เขาหนักหนา
เดี๋ยวนี้เขาให้ผู้ชายตีทองเขาเมื่อกี้นางไลฟ์สด
เขาออกกำลังกายแข็งแรงไงหน้าท้องแข็งแรงมีกล้ามแล้ว

เอาพักก่อนช่วงหน้านะครับ

จัดงานฉลองเก้าวันเก้าคืนติดไฟเนี่ยนะเป็นสิบกิโล
ขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่
รวยจัด บ้าน สามสิบ ล้าน เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ รวยมาก
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็มีการเปิดรายละเอียดแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์หนึ่งร้อยยี่สิบหกแห่งนะคะ
ที่จะใช้ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็แจงรายละเอียดแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่จะใช้ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ก็จะมีพิธีพลีกรรมตักน้ำวันที่หกเมษายนนี้นะคะ
จากนั้นก็จะเสกน้ำจากวัดต่างในพื้นที่แล้วก็นำน้ำทั้งหมด
เสกรวมกันที่วัดสุทัศน์ในวันที่สิบแปดเมษายนค่ะ
โดยผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็บอกภายหลังจากประชุมคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับพิธีการเตรียมน้ำอภิเษกในชาภิเษกนะคะ
ระบุบอกว่าต้องนำน้ำมาของอินเดียห้าสาย
และแม่น้ำของไทยอีกห้าสายประกอบไปด้วยแม่น้ำป่าศักดิ์
แม่น้ำเจ้าพญาแม่น้ำบางปะกงนะคะแล้วก็แม่น้ำราชบุรีแม่น้ำเพชรชบุรี
ประกอบไปด้วยสะเกดสะแก้วสะคงคาสะยมนา
แล้วก็อีกสี่แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดชนบุรีด้วยนะคะ
นอกจากนี้เนี่ยยังใช้น้ำจากแหล่งน้ำต่างจังหวัดทั่วประเทศอีกหนึ่งร้อยเจ็ดจุดด้วยกัน
และแหล่งน้ำจากในกรุงเทพหนึ่งแห่ง
โดยพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์นั้นก็จะมีขึ้นพร้อมกันทุกแห่ง
ในวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้
แล้วก็จะมีพิธีเสกน้ำที่วัดในแต่ละพื้นที่ในวันที่เก้าเมษายน
จากนั้นก็จะนำน้ำทั้งหมดค่ะจากทุกแห่งเลยเข้าสู่พิธีอภิเษก
เพื่อเสกน้ำรวมกันในวันที่สิบแปดเมษายนนี้นะคะ
ที่วัดสุทัศน์ เทพวรา เทพวรารามราชวรมหาวิหารนั่นเอง
แล้วก็จะอันเชิญน้ำที่ประกอบพิธีแล้วเนี่ย
ไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดารามในวันที่ สิบเก้า เมษายนด้วย
จากนี้ก็จะมีการประชุมใหญ่เรื่องดังกล่าวในวันพรุ่งนี้
วันที่ ยี่สิบหก เมษายน เอ้ย ยี่สิบหก มกราคม
ถูกต้องค่ะโดยจะมีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามรมราชกุมารี

นะคะ ดีใจ ดีใจ ดีใจที่ได้อยู่ อยู่ในในปีแบบนี้ ครับ อืมแล้วเราก็จะได้เห็น
คุณผู้ชมครับไปที่สุพรรณกันสักนิดนึงนะฮะ
มีเรื่องราวของเสียสั่งลุย
นี่ไง เก้า วัน รวย มาก เขา จัด งานขึ้นบ้านใหม่ของเขานี่ไม่ได้จัดธรรมดานะฮะ
เขาจัดเรียกว่าอลังการงานสร้างเลย

โอ้โหจัดไฟเต็มที่
คือไฟแบบนี้เนี่ยนะคือคุณจะเห็นได้เป็นสิบกิโลนะฮะ
ไกล มาก คือ เสาไฟเนี่ยนะตั้งกันแบบโอ้โหเป็นสิบกิโล
งานใหญ่มากมี คอนส่งคอนเสิร์ตนะครับ อ้อ
นี่นะฮะโลกออนไลน์พูดถึงกันอย่างกว้างขวาง
หลังจากที่หนุ่มใหญ่ใจถึงนะครับวัยประมาณสี่สิบปี

โดยใช้ชื่อว่ามหากรรมคอนเสิร์ตเปิดบ้านใหม่
งานนี้นะครับจะเริ่มวันที่ ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคม
เขาจะมีหนังกลางแปลงมีเวทีคอนเสิร์ตนะฮะ
มีลำไยหายทองคำมีเอ่อ

พอขึ้นวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม

มาจากไหน เขาชื่อว่าคุณนัทธวุฒิ
ตอนแรกจะเรียกนายไม่ได้ต้องเรียกว่าคุณ คุณค่ะ

ดีมาก ต้องเรียแผลบๆไว้ก่อน
ที่คุณเขียนไอจีใช่ไหมมีขนหน้าแข้งใครบ้างอยู่ในกระเป๋า

ใช่พามานี่นะเจ้านายเขาเยอะไงมดดำ
ยิ่งกว่าอารีน่าเมืองทองธานี

ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะฮะชื่อว่าคุณนัทธวุฒิสว่างเมืองอายุสี่สิบปีครับ
เขาเป็นเจ้าภาพจัดงานนะครับก็ได้มีการเปิดใจแบบนี้
บอกว่าเดิมทีตัวเองเป็นชาวนาหนี้สินเยอะแยะมากมายนะครับ

แต่มีรายได้พิเศษนะครับจากการรับจ้างติดตั้งเครื่องไฟให้แก่ชาวบ้าน

ไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานศพงานขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานนะครับ
โดยมีรายได้สัปดาห์นึงเนี่ยไม่กี่พันบาท
เพราะครอบครัวตนนั้นมีแต่เพียงมอเตอร์ไซค์เก่าคันหนึ่งเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นตนเองจึงต้องนำเงินส่วนหนึ่ง
ไปว่าจ้างรถยนต์ของเพื่อนบ้านมาขนอุปกรณ์ไฟต่างไป
แล้วที่สำคัญคนในระแวกนั้น
หรือเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เขาจนเนี่ย
ดูถูกเขาต่างนานา
เลยกลายเป็นแรงกำลังใจว่าตัวเองในวันหนึ่งเนี่ยฮะ
จะต้องตั้งมั่นว่ามีเงินมีทองเมื่อไหร่

แล้วก็เอาการ์ดนี่แหละฮะไปเชิญคนที่ เหล่านี้ที่ดูถูกเขาเนี่ยให้มางานของเขา

เนี่ยนะฮะก็นี่ไงก็ต้องมาหรือเปล่าล่ะขนาดนี้
เนี่ยนะครับเขาบอกอยากให้คนพวกนี้มาดูความสำเร็จของเขา
ก็ให้ได้พยายามคิดต่อยอดอาชีพเขาเลยที่ไฟฟ้าไปเรื่อย
พัฒนาลงมือทำในสิ่งที่คนอื่นนั้นไม่เคยทำ
นะฮะแล้วเขาก็พยายามทำด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขา

วันที่สามารถสร้างบ้านราคายี่สิบกว่าล้านได้
วันที่มีรถบรรทุกสิบสองคันรถยนต์ส่วนตัวอีก สามสี่ คัน

ส่วนงบประมาณมีคนไปถามบอกว่าแพงไหม
จัดงานสวนการขนาดนี้เก้าวันเก้าคืน
เขาบอกเลยบอกว่า เขาไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายเลย เก้าวันเก้า
เพราะไฟเขา ทำอยู่ แล้วไหม เพราะ ปกติแล้วเนี่ยนะฮะระยะเวลาที่เขาทำอาชีพมาเนี่ย
ตกแต่งเครื่องไฟฟ้าตามงานต่าง

คนอื่นเนี่ยก็เลยกลับมาช่วยเหลือเขาบ้าง

เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเขาบอกเขาไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะแยะมากมาย

เขาเลยจัดไฟได้อลังการใหญ่โตสูงสง่ามากเลย

งานมันเลยเนี่ยไฟแบบ ลาย สวยด้วยนะ ที่เห็นเนี่ยมันยัง เล็กน้อย จริงๆแล้วจะ
ภาพที่แบบมันเห็นแบบสุดลูกหูลูกตาเป็นถนน

คือยิ่งกว่างานกาชาติเอางี้ดีกว่า

จัดอย่างนี้เหมือนเป็นการโชว์โชว์สินค้า

คนเห็นปุ๊บก็อาจจะแบบอุ้ยเวลาเราจัด
เราอยากติดแบบนี้บ้างอะเนี่ยดูสิ
มีไฟลายแบบนี้ด้วย ใช่ไอเดียดีเลย

ต่อยอด ขายพิธีกรอยู่นะพี่เมย์ขายพิธีกร

อืม เออแต่เขาทำไฟเก๋นะเนี่ยดูสิ

ชั่วโมงเนอะ ชั่วโมง ไปได้ใช่

โต๊ะจีนต้องมีปรุงด้วยซอสหอยนังลมชั้น
ต้องนี่ไงเรากำลังจะบอกคุณผู้ชมอยู่เนี่ย

ยังมีเคล็ดลับดีมาฝากคุณแม่บ้านนะคะ

หมัดยางซอสหอยนังรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
ที่เราจะแนะนำในวันนี้เองนะคุณผู้ชมนะ
คุณพี่

ซอสหอยนางรมนะคะเป็นซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้น

เนื้อซอสเข้มข้นรสเข้มข้นด้วยนะคะ

หอมอร่อยกลมกล่อมนะคะ
ใช้ขวดนี้เพียงขวดเดียวนะคะ

นี่ไงฮะซอสหอยนังลมสูตรเข้มข้นขวดนี้นะครับ
สามารถนะครับนำไปปรุงอาหารได้หลากหลายชนิด

จะเป็นผัดเป็นต้มเป็นตุ๋นเป็นทอด

โต๊ะจีนอย่างเมื่อกี้นี้ต้องใช้หมดเลย
ต้องใช้ทั้งโต๊ะ นะสะดวกเลย

ที่เห็นอยู่ในมือของน้องแองจี้นะคะ

ธิดาอุ้ยตายแล้วเลิศเนอะชื่อนี้นะ
นี่เลยค่ะคือเคล็ดลับความอร่อยที่เราพูดถึงนะคะ
ซอสหอยนังรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
นี่เลยนะคะที่เห็นว่าแองจี้ทำหน้าปลื้มปิ่ม

รายละเอียดก็จะเป็นอย่างไร
เด็กสมบูรณ์แฟนเพจนะคะเข้าไปดูได้เลย

ผมขอให้คุณนั่งขัดสมาธิ
อ๋อตาม โลโก้ นั่ง โลโก้แอง

แล้วคุณก็ถือขวดนี้ไว้เอาแว่นออก

ใกล้แล้วแองจี้

หันหันหน้าเด็ก นี่ก็

เออคุณโพสต์คุณต้องให้มันตรงกับคอนเซ็ปต์หน่อย

ไม่ใช่สิต้องเอาไปผัดอาหาร

ถูกค่ะแล้วก็ผัดผักง่าย

อกไม้ต่อ ทำสิคะ ทำสิคะ ตกลงพี่ทำร้านดอกไม้อยู่ไหม ที่ไหนนะคะ

ละครใหม่ใครจะฮอตกว่ากัน

คุณก้องปิยะของคุณก้อง รีบ

คุณก้องกับคุณชูดาภากำกับนะคะ
ก็มีคนเปรียบเทียบค่ะว่าละครที่กำลังจะ on air เนี่ย
ก็คือเอ่อหมอยาท่าฉลงเนี่ยนะคะโดยมีคุณเนี่ยค่ะคุณมาริโอกับอ่า

เขาก็เอาไปเปรียบเทียบ คู่ของน้องโป๊ปกับเบลล่านะคะ
ว่าของใครเนี่ยจะฮอตกว่ากันนะคะ

เขาบอกว่าเขาไม่เคยคิดว่าเวลาทำละครเนี่ยเขาต้องแข่งกับใคร
เขาคิดแต่ว่าเขาต้องแข่งกับตัวเอง
แล้วก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ
ที่สำคัญที่สุดคือละครที่มันออกมาเนี่ย
มันคนละแนวกันนะ
นั้นเป็นแนวประวัติศาสตร์เป็นแนวรักโรแมนติกใช่ไหมคะ
แต่เรื่องนี้นะคะก็เป็นแนวแบบว่าเกี่ยวกับสมุนไพรเป็นหมอยา
ซึ่งเรื่องนี้เรื่องนี้ดูได้ทุกเพศทุกวัยนะ

เพราะว่าบางคนจะคุ้นเคยกับยาสมุนไพรไทย
ว่ามีประโยชน์ต่างนานาแล้วก็ดูจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรไปแบบไม่น่าเบื่อด้วย
เพราะว่าคนที่นำพาให้เราดูเนี่ยคือคนหล่อคนสวยอย่างคู่นี้นะคะ น่ารักนะ

เอาเรสซิ่งไปเล่นด้วยไปแล้วน่ารัก

ฟอยกับคู่กับแพทย์คงจะตลกเลยนะเนี่ยนะ

นี่แหละค่ะเขาก็เลยบอกว่าผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ
แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยนะคะก็ขอให้ได้ติดตามชมกันนะคะ
ส่วนเรื่องความรักของมาริโอนะคะ

ไม่ค่อยเปิดตัวไม่ค่อยเกี่ยวกับภาพคู่ไม่ค่อยโปรโมทเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะ
เขาก็บอกว่าตอนแรกเขาก็ไม่ได้ปิดบังอยู่แล้ว
คือเขาก็บอกว่าเขามีแฟนเป็นใครอะไร
แต่เขาไม่ได้ออกแนวแบบว่าเหมือนเปิดอะค่ะ

ก็คบกันไปก่อนเอาที่สบายใจ
อีกหน่อยถ้าจะเปิดตัวเป็นเรื่องเป็นราวค่อยว่ากันอีกที
เนี่ยไอ้จันจิไง จันจิไกอาไงอืม น่ารัก ก็ฝากติดตามละคร จันจิ น่ารัก พี่โอน่ารัก
เรื่องนี้ด้วยเพราะว่าคิดว่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำ

ดูแล้วยิ้มแน่เลยอะเพราะว่าเมื่อกี้ดูจากแค่นี้ ไม่ได้เล่นอันนี้แฟนเขาให้ดูรูป เล่าเรื่องมาริโอไงก็เลยแบบว่าให้ให้เห็นโฉมหน้าสักนิดนึงอะไรอย่าง นี้ เจอมาริ โอก็เลยถามว่าช่วงเนี้ยคือมีมีข่าวมาแหละว่า

แต่น้องก็เอ๊ะเดี๋ยวเงียบเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวไม่เลิกเดี๋ยวก็คุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือคนก็เลยงงเพราะว่าเพราะไม่ค่อยหวานไงเพราะลงภาพ

อาจจะเป็นช่วงทำงานเพราะตอนนี้น้องก็
มันมีละครที่ช่องช่องสามเหมือนกันไง

มีละครก็อยากจะคอนเซนเทจเฉพาะเรื่องงานใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะคุณ ค่ะฝากนะคะ

เรื่องนี้น่ารักแล้วก็มาในรูปแบบ
ที่คุณผู้ชมอาจจะคาดไม่ถึงให้บันเทิงได้
ค่ะ มาคนนี้หัวใจมีเจ้าของแล้วนะคะ

ล่าสุดก็มีข่าวมาบอกว่าเอ๊ะเจ้าตัวเปิดแฟนใหม่
งานวันเกิดของตัวเองเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาหรือเปล่านะคะ
เพื่อนก็มีแซวค่ะว่าเป็นเรื่องปกติ
แต่ยังไม่ถึงขั้นเปิดตัวแฟนรู้จักกันมาแล้วห้าเดือน
รู้จักจากเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงนะคะ

ตอนนี้ก็โอเคนะคะศึกษากันไปเรื่อยไม่รีบ
ขออยู่เงียบสบายละกัน
ทำทุกอย่างให้เป็นเรื่องปกติส่วนอายุก็เท่ากัน
อยู่เหมือนเดิมนะคะเพิ่งจะต่อสัญญาไปแต่ไม่ได้ระบุอีกว่ากี่ปี
ขอให้เป็นเรื่องวงในน้องว่าอย่างนั้น

ที่อยู่บนดอยน้องก้องจัดการให้นะ บ้านเขาทำเกี่ยวกับรองเท้าผ้าใบด้วย ใจดี คุณก้องเอาไปเยอะเหรอ อ๋อเหรอเออดีแล้ว เอ้า ไป

เรื่องหนึ่งนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของคดีความครับ
อายการแปดริ้วสั่งฟ้องดารานุ่มต่อเต่าชื่อดังนะครับ
ปมเฉาแอบลอบใช้ไฟฟ้าทำกิจการส่วนตัวครับ
เมื่อวานนี้นะครับทางผู้สื่อข่าวเนี่ย
ได้มีการเดินทางไปที่สำนักงานอายการจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
ก็ไปขอพบกับนายเพิ่มศักดิ์อัชนาเจริญสถิตครับ

เพื่อไปสอบถามถึงข้อเท็จจริงในกรณีที่มีกระแสข่าวออกมานะครับว่า
อายการฝ่ายคดีอาญาสำนักงานอายการจังหวัดฉะเชิงเซานั้น
ได้ทำการส่งฟ้องคดีอาญาไปแล้วนะครับ

แต่กลับได้รับการปฏิเสธจากทางเจ้าหน้าที่
ภายในสำนักงานอายการจังหวัดครับ
ทางนายเพิ่มศักดิ์อัญชนาเจริญสถิตนะครับ
อายการจังหวัดได้มีการเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับคดีนี้นะครับ
บอกว่าจะต้องเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ต้องหา
หรือต้องมีหนังสือได้รับการมอบอำนาจมาแสดง
เพื่อเป็นการปกป้องสิทธิ์ของผู้ต้องหา
จะต้องได้รับอนุญาตจากทางภูมิคับบัญชาซะก่อน

โดยทางผู้สื่อข่าวต้องทำหนังสือขออนุญาตมาตามทางต้นสังกัดก่อน
เขาบอกว่าคดีนี้เนี่ยนะฮะก็เป็นคดีที่มีดารานุ่มชื่อดังต่อเต่า
แอบไปลักลอบใช้ไฟฟ้าจากทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคฉะเชิงเทรา
แล้วก็นำไปใช้ภายในคาแคร์ตกแต่งรถยนต์
แล้วก็ถูกจับนะครับ ถูกจับผิดได้หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่นั้น
เข้ามาตัดมิเตอร์จ่ายกระแสไฟฟ้าออกจากตัวอาคารพาณิชย์สามชั้น
ริมถนนสายสามหนึ่งสี่ฉะเชิงเซาบางประกง
ถนนฝั่งเข้าขาเข้านะฮะเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยหก
หลังจากติดค้างช่าค่าไฟฟ้ามานานหลายเดือนแล้ว
แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เนี่ยนะซึ่งเป็นช่างไฟฟ้าขับรถผ่านอาคารพาณิชย์ดังกล่าวในช่วงกลางคืน
ปรากฏว่าเอ๊ะก็ตัดไฟไปแล้วนี่ทำไมทำไมยังมีไฟอยู่อีก
เขาก็งงฮะเพิ่งจะตัดไฟออกไปจากตัดเอาออกเอามิเตอร์ไปด้วยนะครับ
ก่อนที่ทางกรฟภฉะเชิงเซาเนี่ยจะส่งนิติกรเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับ

ตกใจนึกเป็นล้านพันกว่าบาท

เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายก็ต่างพันพยายามปกปิดข้อมูลในด้านต่างนะครับ

ต้น ทั้งทางเจ้าที่ตำรวจระดับรองผู้กำกับสอบสวนสพเมืองฉะเชิงเทรา
นักงานสอบสวนตลอดจนเจ้าหน้าที่นิติกรของทางไฟฟ้าส่วนภูมิภาค

ล่าสุดนะครับมาถึงระดับอายการจังหวัด
ที่ยังมีการอ้างถึงระเบียบข้อปฏิบัติต่าง
เพื่อปกป้องสิทธิ์ให้กับทางผู้ต้องหาอย่างมากมาย

ตกลงยังไงเนี่ยคืออายการสั่งฟ้อง

คืออ่านซะยาวเหยียดเลยคือง่ายแล้วฮะ

ก็คือมีคนเนี่ยนักแสดงคนนี้ต่อเต่าเนี่ย
ลักลอบใช้ไฟนะฮะ
ทางศาลเขาก็เลยมีการส่งเรื่องเนี่ย

ก็เลยไปถามว่าเขารู้แล้วเป็นใคร

การบอกยังบอกไม่ได้จบแค่นั้นเอง

ทางเจ้าตัว อ่าทางเจ้าตัวเขาก็ออกมาพูดว่าเขา แล้วนี่ใช่ไหม
ไม่ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง

อืมเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยได้เข้าไปที่นี่
อาจจะหลายหุ้นไหมอาจจะหลายหุ้น

ทางผู้เสียหายหรือคนที่มาแจ้งความ

ช่วงนี้น่าจะมีการเหมือนนับเวลารู้แล้วว่า

ถ้าอายการตกลงสั่งฟ้อง
ก็แปลว่ามีมีมูล
เขาก็ไม่สั่ง

อะฮะ บอยคุณเจี๊ยบแล้วก็คุณซาร่าเล็กซ์นะคะกับคุณเอ็มด้วย น้องเจี๊ย
กลับมาครับ ค่ะ
มากรณี สิบห้า ปีแห่งความรัก

ซึ้งน้ำตาร่วงควงคุณซาร่าเล็กนะครับ

กันเลยนี่นะฮะเป็นคู่แรกครับสำหรับคู่รักมาราทอนอย่างนักแสดงสาว
ซาร่าเล็กนะครับแล้วก็แฟนนุ่มเอ็มสืบสกุล
เขารักกันมาสิบห้าปีคุณผู้ชมครับล่าสุดนะฮะ
ทั้งคู่ได้เลิกดีจูงมือกันเข้าพิธีแต่งงานไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ที่บ้านพักนายเลิศนะครับซึ่งบรรยากาศนั้นก็เต็มไปด้วยความชื่นมื่นนะครับ
อบอวนไปด้วยความรักของทั้งคู่ เนี่ยนะฮะ โดยงานแต่งของซาร่านะครับ
ในช่วงเช้าเป็นพิธีการแบบไทยโดยเน้นแขกที่เป็นผู้ใหญ่
และซาร่าก็บอกว่าอยากให้แขกที่มาร่วมนั้นแต่งชุดไทยกันด้วย
ก็ยังมีภาพที่กำลังรดน้ำสังให้กับซาร่าแล้วก็เอ็ม
ภาพดูซึ้งแต่อ่านแคปชั่นก็เรียกว่ามาสายฮาอีกแล้วนะฮะ
ถ้าพี่มีวาสนาได้มีวันนี้เหมือนน้อง
ช่วยมาเป็นหน้าม้าในงานให้พี่ด้วยนะคะ
ยินดีด้วยอีกครั้งซาร่าเอ็ม

หลังจากเสร็จพิธีวันนี้แล้วทั้งคู่นะครับจะควร

ไปฉลองสมรสกันอีกทีในวันพรุ่งนี้

ยินดีด้วยนะฮะ แสดงความยินดีด้วยคู่นี้น่ารัก
ค่ะคบกันนาน ใช่แล้วก็แบบช่วยงานแบบว่ามูลนิธิอะไรต่างประเทศกันด้วย สิบห้าปี
คนนี้น่ารักมากนะคะอีกหนึ่งงานอันนี้
เมืองไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีที่แล้วก็จัดอย่างยิ่งใหญ่นะ ปีนี้ก็เหมือนกันนะคะ มหกรรม
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองณสวนลุมพินีนะครับ
ภายใต้แนวความคิดบอกว่าเมืองไทยสวยทุกที่เท่ทุกเวลา
ปีที่แล้วเราก็เห็นแล้วการจัดงานแต่ละโซนนี้ยิ่งใหญ่มาก
ปีนี้ไม่น้อยหน้าเลยนะคะจัดเป็นเก้าโซนด้วยกัน
โซนก็มีกิจกรรมที่โดดเด่นแตกต่างกันไป
ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวห้าภูมิภาค ภายใต้แนวคิดไทยเท่ห้าภูมิภาคค่ะ
พิเศษในปีนี้ก็จะมีการเสนอขายแพ็คเกจทัวร์จากผู้ประกอบการท่องเที่ยว
แล้วก็สายการบินภายใต้แนวคิดเที่ยวไทยสุดคุ้มถึงเก้าสิบเส้นทางนะ

ไม่พี่ปีที่แล้วจัดดีมาก
ปีแล้วเขาแบ่งโซนแต่ละโซน
น่ารัก ใช่แล้วแต่ละโซนนี้สมมุติว่าไปภาคนี้
ก็จะมีแบบอาหารใต้ของใต้อะไรอย่างเงี้ย มีคอนเสิร์ตมีอะไรก็ว่า
กิจกรรมนี้ถือว่าเป็นจุดเน้นสำคัญของทางททนะคะ
ต้องการจะสร้างเป็นต้นแบบสำหรับการจัดกิจกรรมของทรทต่อไปด้วย
คือกิจกรรมภายใต้แนวคิดลดโลกเลอะ
ก็คือปฏิบัติในทุกโซนเลยก็คือการลดใช้โฟมพลาสติก
แล้วก็การกำจัดขยะอย่างเป็นระบบนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือขอความร่วมมือจากผู้
ผู้ร่วมงานและผู้เข้าไปชมงานทุกท่านใช้ถุงผ้า
ดีค่ะ เอากระบอกน้ำของตัวเองไปแล้วก็กล่องบรรจุอาหารด้วย
แต่ละโซนอย่างที่บอกนะคะมีเยอะมากนี่มีไทยเที่ยวไทยไทยยั่งยืน
ก็มีโซนที่สองนะเที่ยวไทยสุดคุ้ม โซนที่สามไทยเท่ห้าภูมิภาค
โซนที่สี่ของดีกอทมเห็นไหมมีแยกแบบชัดเจน
ส่วนที่ห้ามีเวทีกลางก็จะมีการจัดกิจกรรมบันเทิงนะคะ
มีศิลปะร่วมสมัยมีการแสดงละครนอกละครมโนราเยอะมากค่ะ
น้องทอยอยู่โซนที่หกใช่ไหมครับเมื่อกี้ นี่ไง
อันนี้ก็เป็นพื้นที่ส่วนผสมของข้อมูลทางการท่องเที่ยว
แล้วก็มีเรื่องของเทคโนโลยีต่างการสื่อสารเชิงการตลาด
ส่วนที่เจ็ดเมืองไทยสวยด้วยสองมือขยะให้โชค
ส่วนนี้ก็เป็นที่นิยมมากนักท่องเที่ยวไป
ส่วนใหญ่เขาก็จะแบบใส่ใจสิ่งแวดล้อมเอาขยะมาแลกของ
หรืออะไรก็ว่ากันไปส่วนที่แปดเมืองไทยใครก็เที่ยวได้
โซนที่เก้าก็เป็นพันธมิตรท่องเที่ยวไทย
ไปงานเดียวนี่เรียกว่าสนุกสนานเลยทีเดียวนะคะ

วิธีที่จะไม่ทิ้งขยะง่ายนะคะ

ติดตัวไปใบเดียวของเราของส่วนตัว

จะได้ไม่ต้องมีปัญหาแล้วเดี๋ยวไปเดินไปตรงไหนเจอถัง

เอาชาคริสหน่อยสิ ชาคริสเอามา
น้องโพนะลูกคุณชาคริสนะคะ
เขาบอกว่ามีวิธีปลุกคุณพ่อชาคริสไปทำงานนะคะ
ด้วยวิธีใหม่นะคะนั่นก็คือล่าสุด
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราที่ผ่านมานะคะ

ก็ออกมาเผยคลิปนะคะ
น้องโพลให้ให้แฟนได้ชมกันนะคะ

ให้น้องโพไปปลุกพ่อนะคะ

เขาทำตามที่คุณแม่มอบหมายอย่างดีนะคะ

คุณแม่บอกไม่รู้ปล่อยให้พ่อลูกเขาคุยกันเอง
พ่อจะหลับลึกไปนิดนึงนะคะเพราะว่าลูกชายเนี่ย

น้องโพก็เลยยิ่งส่งเสียงร้องหวีดวิว

แล้วก็สุดท้ายก็โถมตัวเข้าไปใส่พ่อเลยนะคะ

เพราะว่าคุณน้องชาคริสหลับลึกมาก

ไม่ใช่อะไรค่ะเอ็นดูน้องน้องน่ารักกำลังน่ารักนะคะ ไม่ได้ผลหรอกคุณไม่ได้ผลได้ผลตั้งนานแล้วล่ะ
เวลาหมดแล้วนะครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อน

ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีครับ